จัดตั้งคณะรัฐมนตรี รอขั้นตอนการโปรดเกล้าถวายสัตว์
เป็นทางการคาดว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกันยายน แต่วันนี้นะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
เพิ่งเข้ารับพิธีโปรดกล้าวเมื่อวานนี้
วันนี้ก็ไปเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งยังทำหน้าที่ เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่
ที่ทำเนียบรัฐบาลไปขอคำแนะนำในการทำงาน ค่ะ
ก็หารือกันอยู่สักเกือบชั่วโมงนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนนะฮะ
ขอพบตามมารยาทในฐานะผู้น้อยที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง
ซึ่งพลเอกประยุทธ์นอกจากจะใจดีพาชมธรรมเนียบแล้ว
ยังให้คำแนะนำในการทำงานขอให้ใจเย็นๆเพราะรู้ดีว่าตนมาจากภาคธุรกิจ
เมื่อมาทำงานในระบบราชการเนี่ยยังต้องเจออะไรอีกเยอะก็ขอให้อดทน
แล้วก็ฝากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในการช่วยกันรักษาเอาไว้
แล้วก็ให้ช่วยสารงานต่อในสิ่งที่ยังค้างอยู่ด้วย
คุณเศรษฐาก็ได้ขึ้นไปที่ห้องทำงานชั้นเจ็ดนะฮะ
หลังจากกลับมาจากธรรมเนียบนะครับ ชั้นเจ็ดที่พักเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งก็คาดหมายว่าอาจจะเป็นการหารือเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ลงตัว สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาล สามร้อยสิบสี่ สส.
จากนั้นก็ลงมาด้านล่างได้พบปากกับกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานี
วันนี้เหมารถบัสมาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
เพื่อมาให้กำลังใจคุณเศรษฐาทวีสินแสดงความยินดีกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับส่งเสียงตะโกนเชียร์
บอกว่านายกชื่อเศรษฐาคนไทยจะเป็นเศรษฐี
คุณเศรษฐาบอกว่าแม้การเลือกตั้งครั้งนี้พักเพื่อไทย
จะไม่ได้รับสอสอในพื้นที่ปฐุมธานีเลย
แต่เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วเป็นนายกแล้ว
ก็จะดูแลทุกคนในทุกพื้นที่

เชื่อว่าสถานการณ์ของเพื่อไทยจะดีขึ้นกว่าเดิม
เพราะมีนโยบายที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น
ซึ่งแน่นอนว่ารวมทั้งนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
เชื่อว่าคราวหน้าเราก็จะดีขึ้น เพราะว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าทีมสส ที่มีคุณภาพ นโยบายดีๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ต หรือ เรื่องการพักหนี้เกษตรกรต่างๆ
ผมเชื่อว่าจะทำให้เราชีวิตความเป็นอยู่ยกระดับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ พูดถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาทก็ต้องฝากเตือนกันนะครับวันนี้เพื่อไทยเองก็ต้องแถลงเตือนนะฮะ อย่าเพิ่งไปกดลิงก์อะไรนะอรัชพร ใช่ค่ะ
เด็ดขาดเลยไม่ว่าจะเป็นทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ทาง
ไลน์ทางเมลหรือทางไหนก็ตามที่จะให้ดาวน์โหลด

ต้องรอการเข้าเป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
กว่าจะเริ่มได้จริงเนี่ยเชื่อว่าจะนู่นแล้วฮะสตาร์ท
ก็หมายถึงว่าดิจิทัลวอเล็ตที่จะเริ่มสตาร์ทได้นะ

จะไม่มีการลงทะเบียนผ่านลิงก์อะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นแอปเป็นลิงก์อะไรบอกว่าลงทะเบียนลงทะเบียนเนี่ย
ท่านไม่ต้องไปเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ